คุณผู้ชมคะไปต่อกันเลยก็แล้วกันนะคะ

มันอาจจะทำให้กระทบกับภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยว

ที่จะไม่เดินทางมาเที่ยวที่บ้านเรา
ทีนี้ทางด้านของตำรวจท่องเที่ยวเองมีการออกแถลงการถึงเรื่องนี้
แสดงความเสียใจนะคะแล้วก็งดขออย่าได้ส่งแชร์อะไร

แล้วก็ที่สำคัญเป็นสามภาษานะคุณนะภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนนะฮะ
แถลงการสามภาษาเลยค่ะต่อเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในห้างสยามภารกรนะคะ
โดยท่านรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญมา
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ออกแถลงการเหตุยิงกัน
ภาษาประกอบด้วยไทยจีนและอังกฤษแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง
ต่อนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต
จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา
ยืนยันว่าประชาชนคนไทยทุกคนรู้สึกเสียใจ

โดยผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งหมดแล้ว
และทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว
และหน่วยราชการที่เกี่ยวข้องทำงานอย่างเต็มที่
จนสามารถคลี่คลายสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว
และสามารถจับกลุ่มผู้กระทำความผิดได้
ระหว่างเกิดเหตุมีการรายงานความคืบหน้า

ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในประเทศไทยแบบนาทีต่อนาที
ลองฟังเสียงบางช่วงบางตอนค่ะ ในนามของกองบัญชาการตำรวจท่องเที่ยว กับผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อพี่น้องนักท่องเที่ยวที่ได้รับบาดเจ็บ
และเสียชีวิตจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา และขอยืนยันอีกด้วยว่า พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนก็รู้สึกเสียใจ เศร้าใจจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ด้วย และเราจะถอดบทเรียน

เพื่อนำไปสู่มาตรการที่รัดกุม
ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลักษณะนี้
เกิดขึ้นอีกในอนาคต

ยังคนไทยและนักท่องเที่ยวทุกมุมโลก
โปรดอย่าส่งข้อความหรือข่าวที่ไม่เป็นความจริง
และทำให้กระทบความรู้สึกของผู้ได้รับบาดเจ็บ
และครอบครัวผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
หากใครท่านใดมีข้อสงสัยหรือกังวล
สามารถสอบถามข้อมูลที่ถูกต้องได้จากหน่วยงานราชการในประเทศ
หรือสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
หรือสถานทูตไทยที่ตั้งอยู่ในประเทศนั้นๆด้วยค่ะ